เป็นเรื่องของขอทานนะคะ
คือตามที่เราเห็นทั่วไปในความคิดของเรานะ
เราก็คิดว่าขอทานที่เขามาขอทานตามตลาดเนี่ย

แต่สรุปสุดท้ายแล้วมีการตั้งข้อสังเกตจากคลิปหนึ่งนะคะ
ที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดียว่า
การที่มีพื้นที่สำหรับขอทานเนี่ย
มันจะต้องมีการสัมปทานหรือเปล่า
แบ่งที่สัมปทานสำหรับขอทานในแต่ละตลาดหรือเปล่า

เพราะว่ามีคุณลุงขอทานท่านหนึ่งนะคะ
ท่านศรีซอเพื่อที่จะเป็นขอทานเนี่ยนะคะ
แต่ว่ากลับถูกไล่ให้ออกไปจากพื้นที่
และนำคุณยายที่มาขอทานเหมือนกันเลย

เขาก็เลยสรุปว่ามันเป็นการสัมปทานหรือเปล่า

คือเข้ามาพูดคุยกับคุณลุงที่ศรีซอ
เพื่อที่จะเป็นขอทานที่บริเวณหน้าตลาดแห่งหนึ่ง
พูดคุยและก็เก็บของให้คุณลุงเรียบร้อยเลยนะ
ช่วยเก็บซอคุณลุงใส่ซองมัดอย่างดีเลย

มีการพูดคุยอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
คลิปนี้เกิดขึ้นบอกว่า
อยู่ที่ตลาดกิ่งแก้วแถวถนนบางนาตราด
มีคนที่เห็นเหตุการณ์และเขาตั้งข้อสังเกต
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ทั้งหมดเลยนะคะ

แต่ทีนี้ต่อมาพอคุณลุงศรีซอท่านนี้ออกไปจากพื้นที่

ผู้ชายคนเดิมก็พาคุณยายมานั่งตรงนี้แทน
ใช่ค่ะและคุณยายก็จะมาทำหน้าที่ลักษณะคล้ายขอทานเหมือนเดิมนะคะ

กางเก้าอี้ให้ถือของให้จูงมือมาให้
ซึ่งคุณยายท่านนี้เป็นหญิงชราตาบอดนะ
เก้าอี้มีลำโพงมีผ้ายางปูพื้น
มาช่วยให้นั่งอยู่แบบนี้
โดยการกระทำของเขาทั้งหมดตั้งแต่แรกจนจบเนี่ยนะคะ
ก็ทำขึ้นโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะมีใครตั้งข้อสังเกตกับตัวเองหรือเปล่า
และทีนี้เขาระบุไว้ในโพสต์โพสต์ที่มีการโพสต์คลิปนี้นะคะ
บอกว่าเป็นศึกแย่งชิงสัมปทานที่หากิน
หญิงชาราตาบอดคนนี้เฉลยออกมาแล้วเป็นแม่ของหนุ่มในคลิปนี่แหละ
ใช่ค่ะชายคนนี้พาแม่มานั่งร้องเพลงขอทานที่หน้าตลาดแห่งนี้ทุกวัน
และเช่าพื้นที่สัมปทานขอทานกับตลาดมาแล้ว
อันนี้เขาระบุแบบนี้นะต้องไปตรวจสอบอีกทีนะคะ
แต่บังเอิญว่าวันนั้นมีคุณลุงเป็นชายชราตาบอดมานั่งสีซอทับที่ของแม่
ก็เลยมาเจรจาว่านั่งตรงนี้ไม่ได้นะ
ผมสัมปทานไว้แล้วผมจ่ายเงินกับตลาดไว้แล้วว่าจะต้องมานั่งตรงนี้
ก็เลยช่วยคุณลุงเก็บของแล้วก็ให้บอกไปนั่งที่อื่น
แล้วก็พาแม่ของตัวเองมานั่งขอทานตรงนี้นะคะ

ประมาณนั้นนะคะทีนี้หลังจากที่คลิปนี้แชร์ออกไปนะคะ
จากการแสดงความคิดเห็นตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของสัมปทานอะไรต่างๆแล้วนี่นะคะ
ยังมองว่าผู้ชายคนนี้มือเท้าก็ดีนะ
ตาก็มองเห็นปากก็พูดได้ทำไมไม่ทำงานเลี้ยงแม่ที่ตาบอดอะ
ทำไมถึงพาแม่มาขอทานเพื่อหาเลี้ยงชีพ
อันนี้คนในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์นะเนาะ
ใช่ค่ะนี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะที่ตลาดกิ่งแก้วค่ะ ครับ